ถามท่านธนกฤษก่อนนะฮะ

คือคดีนี้เนี่ยณขณะนี้
มีผู้ที่เขามาแจ้งความเป็นผู้เสียหายทั้งหมดเนี่ยกี่คนฮะ
คือจากที่ที่เรียนนะครับว่า
หลังจากในช่วงที่ทนายรณรงค์พาคณะผู้เสียหายเนี่ยนะครับ
มา พร้อมกับคุณอาย

มา ในในในช่วงแรกก็จำได้ว่าประมาณสักปีหกสอง ค่ะ

ทีนี้มันก็จะมีช่วงเวลาหนึ่งที่มันเป็นช่วงโควิดพอดีนะครับ
มันก็เลยทำให้ อาจจะเกิดความ ล่าช้าในส่วนของการทำงาน
เพราะเนื่องจากว่าช่วงนั้นยังมีเรื่องการบังคับเรื่องโรคติดต่อ
ก็จะเชิญมาได้ช้าไปหน่อยแต่ว่าพอหลังจากที่เราได้รับเรื่องแล้วเนี่ย
มีสมาชิกที่มา ใช้บริการอยู่ประมาณเท่าไหร่
เราก็ทราบว่าใช้อยู่ประมาณสักไม่น้อยกว่าห้าหมื่นลาย

ใช่ครับในช่วงแรกที่เราตรวจสอบนะครับ
แต่ว่าเราก็พยายามที่จะรองรับว่าถ้าหากว่ามีคนจำนวนเป็นพันเนี่ย

ช่วงนั้นจำได้ว่าผู้อำนวยการกองธุรกิจการเงินนอกระบบเนี่ยคือท่าน
ปิยสิริวัฒนวรางกูล
ใช้กระบวนการในเรื่องของการจะ ทำอย่างไรให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รับความสะดวกในเรื่องของการสอบสวน ครับ
ก็ทำเป็นเว็บเพจขึ้นมาเพื่อรองรับ
ในขณะนั้นเนี่ยก็มีคนมาลงทะเบียนไว้นะครับประมาณ หมื่นสองพัน ถึงเกือบ หมื่นสามพัน ราย อุ้ย
ในช่วงแรกที่ที่มาลงทะเบียนไว้

อันนี้นับรวมจากของทนายรณรงค์ที่มาจำนวนหนึ่งประมาณสักพัน
แล้วก็หลังจากนั้นเราก็เข้าสู่กระบวนการในการสอบสวน
แล้วก็ให้เขามาพบพนักงานสอบสวน
ก็ทราบว่ามาพบเนี่ยประมาณสักเก้าพันกว่า
เป็นตัวเลขที่นำไปสู่การยื่นต่ออัยการฟ้องคดีกับผู้ที่เกี่ยวข้อง ครับ อืม

แต่ว่าในขณะนั้นเองในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็พบว่าแม่ข่ายเขาเองเนี่ยเขาได้หลบหนีไปต่างประเทศ
ซึ่งเราก็เฝ้าติดตาม
แล้วก็เขาคงคิดว่าเวลามันผ่านมาพอสมควร
นึกว่าเรื่องนี้ยังคงนิ่งไป
ซึ่งจริงแล้วเนี่ย ผมเป็นคนรับเรื่องก็ไม่เคยปล่อยให้เรื่องนี้มันผ่าน
ผมก็เฝ้าติดตามจนทราบว่าเข้ามาทางเส้นทาง ธรรมชาติ

พอเข้ามาในเส้นทางธรรมชาติเนี่ยผมก็ในทางการสืบสวนเนี่ยผมก็พบ
คอนโดหรูที่ซอยทองหล่อ ก็ทราบว่าไปเช่าอยู่เดือนประมาณสักสองแสนกว่าบาทต่อเดือน

เราก็พอเราทราบเป้าหมายเรียบร้อยผมก็ให้ดำเนินการในการที่จะ
ขอสารอนุมัติในเรื่องของการออกหมายค้น
เราก็เข้าค้นในช่วงเช้าของช่วงเวลาดังกล่าว
ก็ถึงเป็นที่มาของ จับกระบวนการที่มีอยู่
แล้วก็ขยายผลในเรื่องของการยึดทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงด้วย
เราก็ยึดทรัพย์มาได้จำนวนมากพอสมควร
ในคดีแชร์ที่โดยปกติแล้วเนี่ยมักจะค่อนข้างยาก

หลังจากนั้นเราก็มีการขยายผลต่อในเรื่องของเส้นทางการเงิน
เราก็พยายามที่จะแบ่งแยกคดีเนี่ยออกมาเป็นสองแนวทาง
นะครับแนวทางที่หนึ่งคือแนวทางที่มันเป็นในลักษณะของคดีแชร์แชร์ลูกโซ่ แชร์ลูกโซ่
นะครับแต่ในอีกเส้นทางหนึ่งก็คือว่าถ้าเราทำเฉพาะในมิตินี้อย่างเดียวเนี่ย
มันก็จะไปเว้นพวกที่บางทีมีการผ่องถ่ายทรัพย์สิน
ไปยังบุคคลอื่นเนี่ยนะครับที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการของแชร์ลูกโซ่เนี่ยก็
เราก็ไปใช้ในเรื่องของกฎหมายฟอกเงิน
หากว่าไม่ได้เล่นเราก็ไปใช้อีกกระบวนการหนึ่ง
แล้วลักษณะของดังกล่าวมันเป็นความเสียหายที่พี่น้องประชาชน ถูกหลอกลวงเป็นจำนวนมาก
อย่างไรก็ตามนะครับผมก็ต้องขอบคุณทนายรณรงค์จริง
ว่าเรื่องนี้ต้องถือว่าเป็นเครดิตที่คุณลนลงเองเป็นผู้เริ่มต้น
ว่าให้คดีดังกล่าวเป็นคดีที่ ประชาชนเดือดร้อนจริง
แล้วผมก็คิดว่าสิ่งที่ทนายรณรงค์มาทำก็ถือว่าเป็นประโยชน์
นะครับเพราะว่าผมไม่ได้มีโอกาสเจอกับทนายเขาบ่อยนะครับก็
ว่าคดีหลักเนี่ยเรายื่นฟ้องไปแล้ว

เอกสารทั้งหลายทั้งปวงเราก็ไปส่งให้พนักงานอายการ
ท่านก็จะเป็นคนพิจารณาในขั้นตอนต่อไปว่า
มีบุคคลใดบ้างที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ย

ก็เป็นที่มาถึงเรื่องของการตรวจสอบในครั้งที่สองและครั้งที่สาม
ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยเราทราบแล้วว่ามันมีกระบวนการมีใครบ้าง
ชุดที่หนึ่งก็คือชุดของอภิรักษ์โกธิ

ชุดที่สองก็ที่มีคุณพิง กี้ พี่ชายและคุณแม่คุณพิง กี้ใช่ครับ

ก็คือที่คุณแมนกับคุณใบเตยมาพบเมื่อวาน

ดังนั้นเนี่ยในส่วนที่มันเป็นของ คุณแมนกับคุณพิงกี้
เราก็พยายามที่อยากจะให้ทางประชาชนได้เกิดความคลายสงสัยด้วย
ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเราก็บอกแล้วว่าในแนวทางในการทำงานของเราก็คือว่า
ถ้าหากว่าผู้ใดแล้วเสร็จเนี่ยนะครับเราก็ให้มารับทราบข้อเก่าหาไปก่อนนะครับว่า
ถ้ามันมีพยานหลักฐานพอสมควรที่จะดำเนินคดีในส่วนนี้ได้เราก็เชิญสี่คน
แล้วก็คาดว่าในอีกสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับเราก็จะเชิญอีกหกคน
แล้วก็ในอีกสัปดาห์ถัดไปเราก็จะเชิญอีกหกคนก็จะครบสิบหกคนตามที่พนักงานอัยการมีความเห็นมา
ทีนี้ทนายรณรงค์ทั้งหมดเนี่ยยอดความเสียหายถ้าเอาถ้าเอาชุดที่เขามา ยื่นเรื่องฟ้องร้องกับทนายรณรงค์ซึ่งน้องอายอยู่ในนั้นด้วยเนี่ย ครับ ครับ
ยอดรวมความเสียหายทั้งหมดณตรงนั้นเนี่ยเท่าไหร่ อ่าณ วันแรก คือณณวันแรกที่มาเนี่ย พันพันกว่าคนเนี่ยก็เป็นพันล้านแล้วนะ
ที่ไม่ได้ไปเทรดเงินตาต่างประเทศจริงแต่ว่าเป็นแชร์ลูกโซ่เนี่ย วงเงินมันเท่าไหร่
คือเงินมันเข้าออกบัญชีประมาณกลมๆคือสองหมื่นล้านได้ มันถือว่าเยอะมากนะ สองหมื่นล้าน
สำหรับคือปีหนึ่งเฉลี่ยมันปีละหมื่นล้าน มันมีคำถามหลายคำถามมากเลยว่า อืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยไม่รู้เลยเหรอว่าเขามีการโอนถ่ายเงินกันอย่างนี้ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง